ว่าไม่ใช่เซ็ตถ่ายแฟชั่นหรือว่าอะไรทั้งนั้น
เขาติดแฮชแท็กว่าแบบว่าถ่ายรูปแบบเบาไม่ค่อยซีเรียสอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวนี่ที่ฉันคิดว่าไปถ่ายนิตยสงฆ์นิตยสารไม่ใช่เหรอคุณ?
แสงแดดทั้งโลเคชั่นทั้งท่าทางมันเป๊ะไปหมดเลย

ติดแฮชแท็กชัดเจนเลยถ่ายรูปเล่นไม่ซีเรียสนะคะ
แต่ว่าถ้าในรอบนี้นะคะน่าจะเป็นการคืนกำไรให้หนุ่มแล้วก็สาวนะ
ยังได้เห็นซิกแพคแน่นกล้ามท้องขึ้นลอนชัดเปรี้ยของนัททิว
นัททิวไหนอะนะนัททิวไผ่งานเหรอเออนะคะอีกด้วยค่ะ
แต่ใครที่กำลังสงสัยคู่นี้เขามาควงคู่รับลมร้อนสองต่อสองหรือไม่
ขอตอบเลยนะคะว่าหยุดมโนก่อนนะคะเพราะคู่นี้เขาสนิทกัน
แถมนางเอกคนสวยเนี่ยยังพาคุณพ่อไปพักผ่อนด้วยต่างหากค่ะคุณ
อะเลิกมโนกันไปไกลนะคะตอนแรกที่ฉันเห็นภาพก็
แล้วนัททิวเนี่ยตอนนี้คือตกใจมากว่าโอ้โหกล้ามเยอะขนาดนี้เลยเหรอคุณ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ทั้งสาวสาวแท้สาวเทียมเนี่ย
กรี๊ดกราดกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ